ช่วงนี้มาดูที่เรื่องของธรรมกายกันหน่อยคุณผู้ชมครับ

เพราะว่าดูเหมือนว่านับวันเนี่ยเหตุการณ์ก็เข้มข้นมากขึ้น
ค่ะไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่สามารถจะเข้าไปได้นะฮะถึงแม้ว่าล่วงเลยมาหลายวันแล้วก็ตามนะฮะ
สุดถึงแม้จะมีคำสั่งประกาศออกมาจากเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีให้พระสงฆ์สามเณรที่ปักหลักอยู่ตลาดกลางคลองหลวงออกไปแล้วก็กลับวัดซะ
แต่ว่าดูเหมือนว่าพระสงฆ์กับสามเณรยืนยันว่ายังคงปักหลักกันต่อไป
จนกว่าจะมีการยกเลิกการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ในการควบคุมวัดพระธรรมกายนะครับ ล่าสุดณวันนี้ตอนนี้เป็นอย่างไร ติดตามกับคุณรพีพันธ์ เรือนศรีรายงานสดมาจากตลาดกลางคลองหลวงครับ โดยพระประหลัดเสกสรรก็ยืนยันนะคะว่าสิ่งเดียวที่จะนำพระสงฆ์สามเณรและศิษยานุศิษย์ออกจากพื้นที่ตลาดกลางคลองหลวงได้

ขณะที่ตำรวจได้นำหมายเรียก
เข้าแจ้งให้พระประหลัดเสกสรรเดินทางไปรายงานตัวฐานขัดคำสั่งหัวหน้าคสช.ค่ะ
ระหว่างการแถลงข่าวของพระประหลัดเสกสรรอัตธรรมโมพระลูกวัดเครือข่ายพระธรรมกาย
บริเวณตลาดกลางคลองหลวงพันธุ์ตำรวจโทวิเชียนเหมือนสุวรรณ
พนักงานสอบสวนผู้เชี่ยวชาญพิเศษนำหมายเรียกเข้าแจ้งและให้พระประหลัดเสกสรรเซ็นรับทราบ
ฐานฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งพนักงานเจ้าหน้าที่ตามคำสั่งหัวหน้าคอสช.
โดยให้ไปรายงานตัวในวันที่ แปด มีนาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่สภ.คลองหลวง
ซึ่งพระประหลัดเสกสรรก็ยืนยันที่จะเดินทางไป
ขณะเดียวกันยืนยันด้วยนะคะว่าพระสงฆ์และสามเณรจะปักหลักสวดมนต์
อยู่บริเวณตลาดกลางคลองหลวงร่วมกับศิษยานุสิตต่อไป
แม้จะมีคำสั่งจากเจ้าคณะจังหวัดประทุมธานีให้ออกจากพื้นที่
พร้อมระบุว่ามีเพียงความตายเท่านั้นถึงจะทำให้ออกจากพื้นที่นี้ได้ค่ะ
ในส่วนนี้พระอาจารย์และก็คณะสงฆ์เนี่ยที่อยู่ในนี้
แล้วก็ ลูกๆสามเณรที่อยู่ในนี้เนี่ยก็ต้องกราบขอขอเข้ามานะ
ขอเข้ามาพระเดชพระคุณหลวงพ่อกับเจ้าคณะปกครองทั้งหลาย
ว่าเราเนี่ยไม่มีเจตนาจะดื้อท่านเลย เราได้ประกาศอย่างชัดเจนไปแล้วว่า
คณะสงฆ์ที่นี่ มีสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะเอาเราออกไปจากพื้นที่ตรงนี้ได้
ถ้าไม่เปิดวัดพระธรรมกายให้เราเข้าไป
ไม่ยกเลิกมาตราสิบสี่ให้ญาติโยมและภิกษุสงฆ์ที่นี่เข้าไป
ก็มีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะเอาเราออกจากพื้นที่ตรงนี้ไปได้
นั่นก็คือทำให้เราตายและเก็บศพเราไปเสีย
ก่อนหน้านี้นายสมเกียรติธงศรีผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
พร้อมด้วยพระครูวิทย์อาภากรเจ้าคณะตำบลคลองสี่
นำประกาศของเจ้าคณะจังหวัดประทุมธานี
แจ้งให้พระภิกษุสามเณรที่ชุมนุมอยู่บริเวณตลาดกลางคลองหลวง
และบริเวณโดยรอบพื้นที่วัดพระธรรมกาย
ขณะเดียวกันให้เจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบล
และพระวิญญาธิการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ตรวจหนังสือสุทธิพระสงฆ์และสามเณร
หากตรวจแล้วมีสังกัดให้ส่งกลับสังกัดเดิมหากไม่มีให้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป
สำหรับพื้นที่ตลาดกลางคลองหลวงมีพระสงฆ์วัดพระธรรมกายสามรูปพระวัดอื่นยี่สิบสามรูปสามเณรสิบห้ารูป
ทั้งหมดมีใบสุทธิและยืนยันที่จะปักหลักอยู่ในจุดนี้ต่อไป
จนกว่ารัฐบาลจะยกเลิกการประกาศใช้มาตรา สี่สิบสี่ ควบคุมพื้นที่วัดพระธรรมกาย
ด้านเจ้าหน้าที่สำนักพุทธเตรียมรายงานเรื่องดังกล่าวให้เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีพิจารณาดำเนินการต่อไปค่ะ
และล่าสุดนะคะบรรยากาศที่บริเวณตลาดกลางคลองหลวงณขณะนี้
พระสงฆ์รวมไปถึงศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายก็ได้ร่วมการสวดบูชามหาธรรมกายเจดีย์
รวมถึงจุดเทียนสันติภาพเพื่อขอให้ยกเลิกมาตรา สี่สิบสี่
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากตลาดกลางคลองหลวงค่ะ